นะครับก็เป็นรอบสี่เหลี่ยมในใจกลางเมืองนะครับ
สำหรับขบวนแห่ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ครับ
แฟนบอลนับพันนะครับมารอต้อนรับขบวนนักเตะเลสเตอร์
บริเวณหน้าโรงแรมภูแมนคิงพาวเวอร์ถนนรางน้ำ

เมื่อวานนี้นำโดยคุณวิชัยศรีวัฒนประพานะครับ
ประธานสโมสรคุณอายวัฒน์นะครับลูกชายซึ่งเป็นรองประธาน
คาวดิโอรานิเอรี่นะครับผู้จัดการทีม
และนักเตะ สิบหก คนที่เดินทางมาทั้งหมด
เว้นสี่ตัวหลักที่ติดทีมชาติแล้วก็ขอพักผ่อนนะครับ
รวมไปถึงพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง

Brand Ambassador นะครับของทางเลสเตอร์ครับ
โดยขบวนแห่นะครับก็ได้เคลื่อนจากเส้นทางใจกลางกรุงเทพนี่แหละ

ก่อนเลี้ยวซ้ายที่แยกประทุมวันผ่านสยามพารากอน
เลี้ยวเข้าถนนราชดำริผ่านแยกประตูน้ำ

และกลับมาสิ้นสุดที่ คิงพาวเวอร์ ถนนรางน้ำนะครับ
ใช้เวลาเนี่ยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะครับ
ซึ่งระหว่างที่ขบวนแห่เคลื่อนไปตามบริเวณต่างนักเตะ
เขาบอกว่ามีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส

ขณะที่แฟนบอลชาวไทยก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
พร้อมทั้งตะโกนเรียกชื่อเหล่าบรรดานักเตะนะครับ

หรือไม่ก็คนนี้เลยชินจิโอคาซากิ
ศูนย์หน้าของทีมเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ
รวมถึงคลาวเดลรานีเอลี่ผู้จัดการทีมอีกด้วยครับ

จะเดินทางไปสักการะสารหลักเมืองนะครับ
และองค์พ่อจตุคามรามเทพที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ก่อนจะเดินทางกลับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับนักเตะ
จะแยกย้ายก่อนกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง